เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องของวัยรุ่นอันนี้วัยรุ่นจริง
เพราะว่าอายุสิบห้าอายุสิบเก้าอะไรแบบนี้นะคะ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะหอพักแห่งหนึ่งซอยเพชรเกษมเก้าสิบสองในกรุงเทพ
มีวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์กันมาหลายคันมากคือเป็นสิบคนอะ
แล้วก็บุกเข้าไปในหอพักตีสามกว่าแล้วนะ ไปล้างแค้นวัยรุ่นคู่อริค่ะ อืม
เนี่ยดูกี่คันคุณผู้ชมลองนับดูนะค่อยมากันค่อยมากันอย่างนี้ค่ะ
รวมแล้วน่าจะสักสิบห้าคนได้นะพี่อุ๋ยรถจักรยานยนต์แปดคันอะ
ตีสามสิบห้านาทีสองเมษายนค่ะ
นี่นะคะแล้วก็วนรถกลับกันออกไปบ้างอะไรบ้าง
พอมาจอดที่หน้าหอพักตรงนี้มีวัยรุ่นสองคนลงจากรถ
ถือมีดเป็นมีดดายย่ายาวเมตรหนึ่งอะอ่า
บุกเข้าไปในหอพักค่ะเขาบอกคู่อริเขาอยู่ที่นี่
ไปอย่างนี้เลย นี่นะคะแล้วก็น่าจะเจอกับคนในหอพัก
เปิดประตูออกมาพอดีอะ เอากลับเลย
ตกใจรีบกลับ อุ้ยตายแล้ว
ขึ้นรถจักรยานยนต์แล้วหนีไปอ่าแต่ก็ดี
แล้วล่ะที่มันขวัญอ่อนแล้วไป นี่ จริงจริง
นี่อันนี้เหมือนกับไปถึงหน้าห้องแล้วนะ ใช่ค่ะ
นี่น่าจะห้องนี้หรือเปล่าแล้วกลับเลยกลับกลับค่ะ
เชื่อว่าคงเป็นกลุ่มคู่อริจะมาแก้แค้นหลานชาย
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะไปคุยกับป้าเอนามสมมุติ
เล่าให้ฟังว่าเยาวชนชายวัยสิบห้าปีขอเรียกว่าในเอก็แล้วกัน
แล้วก็มีวัยรุ่นอายุสิบเก้าปีหรือในจอมอยู่ที่หอพักตรงนี้
กลุ่มวัยรุ่นที่เข้ามาน่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่เคยมีปัญหากับในเอและในจอม

คือก่อนหน้านี้กลุ่มวัยรุ่นไล่ยิงกันซอยเพชรเกษม ห้าสิบแปด
ทำให้คู่อริฝ่ายตรงข้ามเจ็บไปหนึ่ง
คุณป้าบอกว่าหลานชายของป้าทั้งสองคนร่วมก่อเหตุด้วยจริงอันนี้ยอมรับ

ทั้งสองคนก็ให้ความร่วมมือทุกอย่างเลย
ป้าบอกว่าก็ยอมรับว่าหลานป้าทั้งสองคนนี้
อายุสิบห้าคนนึงสิบเก้าคนนึงที่อยู่หอพักตรงนี้

แต่ไอ้การบุกเข้ามาถือมีดยาวเป็นเมตรเข้ามายามวิการตีสามแบบนี้
มันก็อุกอาจเกินไปนะก็คงเนี่ยแหละมาแก้แค้นกันเนี่ยแหละ
ชาวบ้านชาวเมืองเขาคิดกันไปก็คงจะเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละ
เพราะว่าร้อยวันพันปีซอยเราอยู่กันมาแบบสงบสุขไม่เคยมีไม่มีเหตุการณ์แบบนี้
พอมีเรื่องนี้ขึ้นมาปุ๊บมันก็มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
คุณคิดดูสิว่าใช่ไหมเออใช่ไหมล่ะ
แล้วคราวนี้บรรดาพ่อแม่เขาก็กลัวสิเอาลูกเขาทำผิดถูกไหมคะ
ลูกเขาทำผิดก็ตำรวจก็มาจัดการไปสิ พ่อแม่เขาก็ไปคุยกับตำรวจตำรวจแล้ว
คุณก็คุณก็ไม่สมควรจะมากันขนาดนี้ไม่หรือจะมาหาใครคุณก็ไม่น่าจะมายามวิการขนาดนี้
คุณมาแล้วคุณมามีอาวุธขนาดเนี้ยคุณคิดดิว่าใครเขาจะคิดว่าคุณมาทำอะไรกัน
อยู่แบบหวาดระแวงมากเลย ไม่ได้อันกินอันนอนกลัวมากมาก
กลัวไปถึงว่าแล้วเขามาบุกอย่างนี้เราก็ห่วงลูกก็ห่วงห่วงตัวเองก็ห่วงเพราะแม่ต้องตื่นแต่ดึกคนเดียว
เมื่อเช้าทำแทบของแทบไม่ได้แหละพอได้ยินเสียงมอไซค์ปุ๊บแม่ก็วิ่งเข้าบ้านแล้ว ระแวงสุดๆเลย
รถเข็นไปกลางทางก็ยังกลัวเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะมาอีกหรือเปล่าถูกไหม
เราอยากจะให้ให้ช่วยเราหน่อย เพราะว่าเราเราเราหวาดกลัวมาก
นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะก็แจ้งความเอาไว้แล้วที่สอนอหลักสองนะคะ

ทางฝั่งกลุ่มคู่อริอะค่ะ
เขาบอกว่าไม่ได้กลุ่มเขาที่เป็นคนไปก่อเหตุนะ
ในแน็กอายุสิบเก้าปี
เป็นกลุ่มคู่กรณีที่บาดเจ็บจากการถูกยิงไปคราวก่อน
ที่ป้ากับแม่ของเด็กที่อยู่หอพักเล่าให้ฟังอะค่ะ
เขาบอกว่าไม่ใช่กลุ่มผม
เนี่ยผมยังเจ็บอยู่เลยผมถูกยิงมันเหตุการณ์ก่อนหน้านี้
แล้วกลุ่มที่บุกเข้าไปไม่ใช่กลุ่มผมไม่ได้จะไปล้างแค้นอะไรเลย
คืนเกิดเหตุนอนพักฟื้นอยู่ที่บ้าน
กลุ่มเพื่อนก็ดื่มเหล้ากันอยู่ที่บ้านรุ่นพี่
ยืนยันว่าไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องไปล้างแค้น
เพราะว่ารู้ว่าสองคนนั้นน่ะไม่ได้เป็นคนยิง

ถ้าเข้าไปแก้แค้นมันก็จะส่งผลต่อรูปคดีเขารู้อยู่แล้ว

เขาน่าจะมีโจทย์เยอะ

มีแบบหลักฐานยืนยันครบเลยครับ

ใช่ครับให้เขาไปแจ้งความเลยครับ

แบบพวกผมมีหลักฐานยืนยันอย่างนี้ครับ
ถ้าแบบสงสัยใครก็ให้พูดมาเลยครับ

ระวังจะแบบหน้าหงายครับ
เพื่อนในแน็กก็ยืนยันนะคะว่าไม่มีใครบุกไปที่
หอพักนะคะเพราะว่าเขาดื่มเหล้า
อยู่บ้านรุ่นพี่เขามีหลักฐานนะคะ

ก็ต้องเร่งหาตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ

จะมีการเรียกมาสอบปากคำนะคะ
คือตอนเนี้ยตำรวจบอกว่ารู้แล้วว่ากลุ่มที่ก่อเหตุอะ

เรียกมาสอบปากคำหกคนนะคะ

อืม ก็ไม่รู้ว่าใครนะตอนนี้